ต่อกันที่เหตุการณ์ที่มีผู้หญิงอาการป่วยทางจิตชื่อว่านางสาวจิตรดานะครับ
เมื่อสิบกว่าปีก่อนเคยก่อเหตุนะครับเอามีดไปแทงนักเรียนจนบาดเจ็บสี่คนด้วยกันนะครับ
ถูกตัดสินจำคุกไปแล้วก็นำตัวเข้าไปยังสถานบำบัดนะครับ
เพิ่งออกมาเพียงหนึ่งสัปดาห์ครับล่าสุดไปก่อเหตุนำมีดไปแทงเด็กหญิงวัยเพียงห้าขวบเสียชีวิต
ในร้านอาหารตามสั่งที่นครปฐมไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
มีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดที่หล่นลงพื้นหลังสิ้นเสียงร้องของหลานสาววัยห้าขวบ
ทำให้ผู้เป็นย่าแทบขาดใจ ใครจะคาดคิดนางสาวจิตรดาตันติวณิชยสุข
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี สาวผู้มีอาการทางประสาท
ที่เคยก่อเหตุแทงเด็กนักเรียนหญิงเมื่อสิบกว่าปีก่อนจะก่อเหตุซ้ำ
กับน้องแอมสาวน้อยวัยน่ารักในร้านอาหารตามสั่งขณะนอนหลับ
ปลิดชีวิตโดยไม่ได้สั่งเสีย
นครปฐมนางสาวจิตรดาเดินมาสั่งข้าวกล่องกับย่าของเด็กน้อยก่อนเดินเข้าไปก่อเหตุอย่างหน้าตาเฉยญาติจึงเชื่อว่า
แม้นางสาวจิตรดาจะมีอาการทางประสาทแต่ตั้งใจก่อเหตุสลดนี้ เขาไม่ได้บอกแม่สักคำเขาไม่รู้ตัวว่าเขาโดนแทงเขาตายโดยที่เขาไม่รู้ตึกตัว เพราะน้องเขานอนหลับอยู่ข่าวมาก่อนมันก็ดังแต่เขาก็ใช้ชีวิตปกติขับรถยนต์ไปหาหมอเองคนเดียวโดยที่ไม่ต้องมีญาติไปนั่งรถเมล์คนเดียวเองอะไร
เป็นการเจตนาที่ตรงใจมากถ้าไม่ตรงใจมีดต้องเป็นมีดที่ร้าน
เกิดอารมณ์บันดาลโทษะถูกต้องไหมแต่นี่เขาเหมือนว่าเขาเตรียมการมาแล้วว่าเขาจะต้องทำ
ส่วนพ่อน้องแอมโพสต์ข้อความเศร้าเพราะสามสิบมีนาคมคือวันเกิดลูกสาวครบห้าขวบ
กลายเป็นต้องมาใส่บาททำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แทนที่จะได้เป่าเทียนเค้กวันเกิด
นะครับแต่ว่าแต่ว่าผมก็ไม่เคยคุยผมก็ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตปกติ ขับรถไปตลาดได้ ขับรถไปตลาดก็ ทำอะไรชีวิตหมดปกติครับ
ออกกำลังกายตอนเย็นเหมือนคนปกติ จะขอความเป็นธรรมหรือเรียกร้องความเป็นธรรมยังไงบ้าง ขอขอให้ถึงที่สุดอะครับ ลูกผม ลูกผมทั้งคนครับผมรักของผมนอนของผมทุกคืน
สำหรับประวัตินางสาวจิตรดา
เคยก่อเหตุใช้มีดแทงเด็กนักเรียนหญิง
โรงเรียนเซ็นโยเซฟคอนแวนสี่คนบาดเจ็บ

สารพิพากษาให้จำคุกแปดปี
ในความผิดฐานพยายามฆ่าจำเลยสารภาพ
ลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุกสี่ปี
แต่นางสาวจิตรดาได้รับการพิสูจน์ว่า
มีอาการป่วยโรคจิตเพศเรื้อรังมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี
จึงเห็นว่าหลังจากจำเลยรับโทษจำคุกครบสี่ปีแล้ว
ส่งตัวไปบำบัดอาการป่วย
ที่สถาบันกรยาราชนครินทร์ให้หายเป็นปกติ
และเมื่อมีอาการดีขึ้นแล้วทางสถาบันจึงอนุญาตให้กลับบ้านได้
แต่ก็มาก่อเหตุซ้ำอีกจนมีผู้เสียชีวิต
ขณะนี้ตำรวจได้ไปเฝ้าควบคุมนางสาวจิตรดา
ที่โรงพยาบาลนครปฐมอย่างเข้มงวด
มีแม่นั่งเฝ้าลูกสาวอยู่ข้างเตียงตลอดเวลา
ยังไม่สามารถสอบปากคำได้
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยว่า
พนักงานสอบสวนจะยื่นขอขยายเวลาควบคุมตัวออกไปก่อน
เพื่อให้มีความรอบครอบชัดเจนในการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
ซึ่งต้องดูที่เจตนาและพฤติกรรมของผู้กระทำผิด
ไม่ได้อยู่ที่ข้อยกเว้นทางกฎหมายว่าเป็นผู้ป่วยทางจิต
เพื่อความเป็นธรรมของผู้สูญเสีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน